ไปที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีคนนึง
วิ่งหนีการจับกลุ่มของตำรวจเพราะว่าในตัวเนี่ยมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่
ก็พยายามวิ่งหนีวิ่งกระโดดข้ามเกาะกลางไปคุณผู้ชม
โดนแท็กซี่แล้วก็รถบรรทุกหกล้อชนทับซ้ำเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุนะคะ
ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเพราะก็เข้าใจว่าตำรวจทำตามหน้าที่
และคนตายก็มียาเสพติดอยู่ในกระเป๋ากางเกงจริงด้วย
ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะร้อยตำรวจเอกปรมาปรานีรองสารวัตรสอบสวน
สพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งว่ามีคนถูกรถชนเสียชีวิต
บริเวณถนนสุขุมวิทย์ช่วงทางลงถนนบุรพาวิถีค่ะเข้าตัวเมืองชนบุรีนะคะ
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลชนบุรีแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
ไปถึงพบศพของนายวรุษโพทองอายุ ยี่สิบห้า ปี นอนเสียชีวิตในสภาพศีรษะถูกเหยียบแตก
แขนขาหักใกล้กันมีรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวเหลือง
ทะเบียน หนึ่ง มมขไข่ เจ็ดแปดห้าหนึ่ง กรุงเทพ สภาพด้านหน้าซ้ายพังยับ
คุณอัญชลีสิริมั่วผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับแม่แล้วก็พี่สาวของผู้ตายนะคะ
ครอบครัวเล่าให้ฟังว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเห็นว่าน้องชายวิ่งมากลางถนน
แต่ไม่รู้วิ่งหนีใครมารู้ทีหลังว่าวิ่งหนีตำรวจนอกเครื่องแบบค่ะ
วิ่งวิ่งวิ่งมาจนถึงกลางถนนแล้วรถก็ชนเสียชีวิตคาที่ตรงนั้น
ก็ถามตำรวจว่าแล้วมาวิ่งไล่ตามเขาทำไม
ตำรวจก็ชี้แจงว่าตำรวจปฏิบัติตามหน้าที่นะ
เพราะว่าตัวของผู้ตายเนี่ยมียาเสพติดมียาไอซุกซ่อนอยู่
แล้วพอไปตรวจดูอะค่ะมียาไอซ์ซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงจริง
ทางครอบครัวทั้งพี่สาวทั้งคุณแม่ก็เลยยอมรับว่า
น้องชายเนี่ยวิ่งหนีตำรวจเพราะในตัวมีสารเสพติดจนโดนรถชนเอง
ไม่ได้เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่
ก็เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าลูกเนี่ยเคยผัวพันกับยาเสพติด
แต่ปัจจุบันเลิกแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอีก
พันตำรวจเอกสุริยาอยู่แพทย์ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการขยายผลการจับกลุ่มเกี่ยวกับคดียาเสพติด
ที่มีการซัดทอดจากผู้ต้องหาที่จับได้ก่อนหน้านี้ค่ะ
เขาบอกว่านายวรุษคนนี้เป็นเอเย่นค้ายาเสพติด
ก็เลยให้ตำรวจนอกเครื่องแบบล่อซื้อไอซ์
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยนายวรุษเห็นตำรวจนอกเครื่องแบบมา
ก็เลยทิ้งยาไอซ์สองร้อยกรัมแล้วก็วิ่งหนีข้ามแบรีเออร์ไปฝั่งถนนบุรพาวิถี
แล้วก็ไปเจอกับรถบรรทุกที่วิ่งลงจากทางด่วนชนเข้าทันทีนะคะ